ต่อกันที่นักร้องนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างรัฐกล้าวอมรดิตนะคะ
ก็ถูกบรรดาแฟนละครจับตามองว่าบทบาทของเธอในละครเรื่องต่อไปนั้น
แซ่บแล้วก็แรงไม่แพ้เรื่องที่ผ่านมาหรือเปล่าค่ะ
เคยสร้างกระแสอีแย้มกระหึ่มทั่วประเทศไปแล้วนะคะ
สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือรัฐเกล้าอมรดิต
ซึ่งจากบทบาทที่เล่นไว้ได้ดีเป็นอย่างมาก
ก็ทำให้เธอถูกคาดหวังจากเหล่าแฟนละครไม่น้อย
ว่าละครเรื่องต่อไปกับบทที่เธอจะรับเล่นนั้นเป็นยังไง
ซึ่งเธอเผยว่าในขณะนี้ค่ะมีผู้จัดติดต่อมาอยู่เรื่อย
และมีหลากหลายบทบาทที่น่าสนใจ
แต่เธออยากเล่นอะไรที่เปลี่ยนไปจากที่เคยเล่นมาก่อน
ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นบทที่แรงเสมอไปนะคะ

ก็ไม่ได้ทำให้เธอกดดันในการทำงานชิ้นต่อไปค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าตัวเองเต็มที่กับผลงานทุกชิ้นมากเลย
บทที่ค่อนข้างจะแรงแบบนี้ก็มีนะคะแต่ว่าตัวตัวพี่เองเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยพี่พี่ก็พยายาม
จะเรียกว่าแจกความหลากหลายแจกความหลากหลายให้กับคุณผู้ชมนะคะ
เราทำอาชีพนี้เพราะว่าเราสนุกที่จะได้เป็นคนโน้น
เป็นคนนี้ที่มีลักษณะนิสัยแตกต่างกันไป
ถ้าเลือกได้เราก็อยากจะเป็นคนอีกแบบนึง
ถ้ามีคนติดต่อมานะคะ
พี่ก็จะดูว่าเราอยากเป็นคนนี้หรือเปล่า คนนี้แบบอุ๊ยน่าสนใจหรือเปล่า
แล้วแบบเราถ้าเราเป็นแล้วเราจะรู้สึกสนุกที่จะได้ไปกองทุกครั้งไหม
อะไรอย่างนี้ค่ะก็มีมีติดต่อมาบ้างอะนะคะ
รับแล้วหรือยังก็มีที่ กำลังคุยกันอยู่
พี่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องคิวมากกว่า
พี่กลัวจะรับผิดชอบให้ได้ไม่เต็มที่